ต้องตื่นมาทำงานแต่เช้าเลยแถมจะต้องมาคอยอำนวยความสะดวกต่าง
แต่ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนยินดีค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้เหมือนเป็นในช่างเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
จะมาเตือนอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องของสภาพอากาศจะช่างมันไม่ได้นะ
ต้องดูต้องตรวจสอบให้ดีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาหลายพื้นที่
พื้นที่ก็ยังรอฝนอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ย
สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตรวจสอบข้อมูลกันหน่อย
อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะจะมีเรื่องของกำลังลมมาจากหลายทิศทาง
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมไปถึงตอนบนก็ยังคงมีหางหาง
ของมู่หลานเนี่ยอยู่บ้างค่ะทำให้ฝนตกกระจายทั่วประเทศไทยนะคะ
จะตกหนักเป็นบางแห่งแล้วก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ด้วยค่ะตรวจสอบเพื่อการเกษตรกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเพื่อที่จะได้วางแผนในการดำรงชีวิต
หรือว่าทำการเกษตรกันนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนตกสะสมจนเกิดภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มนะคะ
เกษตรกรต้องระวังโรคเชื้อราในพืชไร่พืชสวนไม้ผล
และตรวจสอบความแข็งแรงของโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
ส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคกลางภาคตะวันออก
ช่วงนี้จะมีฝนสลับแดดตกหนักบางพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรต้องระวังโรคเชื้อราในไม้ผล
และไม่ควรปล่อยให้น้ำชะหน้าดินไหลลงบ่อ
เร่งทำทางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมน้ำขังด้วยค่ะ
ส่วนทะเลในภาคตะวันออกนี้นะคะ
คลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้นั้นจะมีฝนทั้งสองฝั่ง

ด้วงงวงช้างเจาะมะพร้าวสำหรับคลื่นลมในทะเล
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรเรือเล็กแนะว่างดออกจากฝั่งในระยะนี้กันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหยุดยาวค่ะหลายคนอาจจะพาครอบครัว
หรือว่าคุณแม่ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างนะคะ